ที่มีการกันให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
ออกจากพื้นที่หน้าปากถ้ำไปให้ได้มากที่สุดนะคะ
อาสาสมัครเองสื่อมวลชน
แล้วก็บรรดายญาติพ่อแม่ของทั้งสิบสามคน

ซึ่งจุดที่จะให้ไปอยู่รวมกันจุดใหม่คืออบตโป่งผา
ห่างจากหน้าถ้ำไปประมาณห้ากิโลเมตร
และมีคำสั่งเคลียร์ภายในสองชั่วโมง
ก็คือตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาจนถึงเก้าโมง

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปแล้ว
เก็บของเรียบร้อยแล้วอยู่ที่อบตโป่งผาแล้วนะคะ
ไปตรวจสอบสถานการณ์สำหรับจุดที่ทำงานใหม่
ของบรรดาสื่อมวลชนเองนะคะที่อบตโป่งผา
จากคุณยุตยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ

ค่ะ บรรยากาศที่ทำงานใหม่เป็นยังไงคะอบตโป่งผาตอนนี้
ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นคำสั่งด่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ให้นักข่าวสื่อมวลชนรวมถึงผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ
ช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตนะครับ ออกมาจากบริเวณ
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
โดยย้ายมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าขององค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผา
แม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยให้ย้ายทุกสิ่งทุกอย่าง
ภายในเวลาเก้านาฬิกาซึ่งคาดว่าตอนนี้ทุกคนก็คงจะย้ายมา
บริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า คาดว่าจะมีปฏิบัติการ
บางอย่างจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นเพื่อความสะดวกนั่นเองนะครับ
ซึ่งก็เป็นความหวังเหมือนกันว่าน่าจะมีการนำเด็ก สิบสาม ชีวิตออกมาจาก
ภายในถ้ำหลวงภายในวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความหวัง
แต่ว่าต้องรอการแถลงชี้แจงอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งซึ่งการแถลงนั้นแน่นอนว่า
ก็จะต้องย้ายมาแถลงอยู่ที่บริเวณด้านหน้าขององค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผาด
นะครับซึ่งตอนนี้ก็เต็มไปด้วยสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ซึ่งต้องบอกว่าสื่อมวลชนจากทั้งไทยเองแล้วก็ต่างประเทศแทบจะเท่ากันแล้วนะครับ
ตอนนี้คือเยอะมากมากรวมถึงหน่วยงานต่างก็ย้ายมาบริเวณด้านหน้าของอบตโป่งผา
เช่นเดียวกันนะทั้งเรื่องของ ครัวพระราชทานแล้วก็กิ่งกาชาดอำเภอแม่สายนะครับ
แล้วก็จุดที่จะรับของบริจาคคอยให้ความสะดวกในการช่วยเหลือผู้ที่มาปฏิบัติงานครั้งนี้ก็ย้ายไปอยู่บริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้สื่อมวลชนเองก็ตั้งกล้องเพื่อที่จะรอแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานนี้ก็จะเริ่มขึ้นที่อบตโป่งผานะครับ
ทุกคนก็คาดหวังว่าในการแถลงข่าววันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดี
แล้วก็จะต้องลุ้นไปด้วยกันกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ
ครับตอนนี้ที่อบตเห็นเจ้าหน้าที่ภาคส่วนไหนไปรอเพื่อเตรียมแถลงข่าวหรือว่ามีการประชุมเพิ่มเติมไหมครับ
สำหรับการแถลงข่าวตอนนี้ที่จุดนี้ยังไม่มีนะครับ
แต่ว่ามีการตั้งโต๊ะเตรียมความพร้อมในการแถลงข่าวไว้แล้วนะครับ
นำป้ายแล้วก็นำโต๊ะ เตรียมเครื่องเสียงในการแถลงข่าว
เหมือนกับที่อยู่ด้านบนวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ

ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะอีกเวลาไม่นานอาจจะมีแถลงอะไรบางอย่าง
เพื่อให้ความกระจ่างกับสื่อมวลชนที่ต้องลงมาจากด้านบนนะครับ
เพราะว่าทั้ง โดยเฉพาะชาวต่างชาติเองก็อยากจะทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น

ถึงได้ย้ายบุคคลต่างเนี่ยลงมาด้านล่างนะครับ
คุณยุธยาคะก่อนหน้านี้บอกว่ามีการตั้งจอทีวีไว้
ตอนนี้เห็นไหมคะมีสักกี่จุดคะบริเวณรอบอบตโป่งผาอ่า
ตอนนี้ยังไม่เห็นมีการตั้งนะครับ
บริเวณด้านบนวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีอยู่เก้าจุดด้วยกัน
ก็คือหลักก็จะเป็นบริเวณหน้าปากถ้ำเลย
แล้วก็ตรงจุดที่จะเป็นทางเดินที่ออกจากปากถ้ำ
หลักจุดนี้นะครับที่จะน่าจะมอนิเตอร์ได้
คิดว่าไม่นานเดี๋ยวคงจะมีการติดตั้งจอ
มีข้อมูลรายงานเข้ามาค่ะว่าคือตอนนี้
มีก่อนหน้านี้มีรถพยาบาลเข้าไปหลายคัน
ซิเจนเข้าไปอันนี้มีข้อมูลไหมคะ จากการที่สืบอ่า
เวรจากเมื่อคืนนี้จนถึงเช้าเนี่ยจะอยู่ที่
เมื่อเช้าผมก็ไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ก็ต้องมาตรงจุดนี้เลย

บอกนะครับว่าเริ่มมีการปฏิบัติงานมีรถพยาบาลเข้าไปเหมือนกัน
นะครับแต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าอ่า
เริ่มการทำงานหรือยังก็มีรายงานว่ามีพยาบาลเนี่ยเข้าไป
ปากถ้ำด้วยนะครับ ครับครับการจัดระเบียบครั้งนี้สื่อไทยสื่อต่าง
ประเทศให้ความร่วมมือทั้งหมดดีใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าทุกคนตอนนี้มารวม
อยู่ตรงนี้น่าจะครบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเก้านาฬิกาก็น่าจะทำตามที่
เจ้าหน้าที่ได้ร้องขอเพราะว่าที่ผ่านมาเอง จากมีการประกาศจากทางสอร.
สื่อมวลชนเองก็ให้ความร่วมมือมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่
เริ่มมีความเข้มข้นในการจัดระเบียบสื่อทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในการที่จะไม่ลงไปรายงานอยู่บริเวณถนนหรือว่าอยู่บริเวณหน้าปากทางเข้า
ถ้ำเพื่อกีดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
วันนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรในการที่จะอ่า
ให้สื่อมวลชนลงอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าทุกคนก็เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ดีนะครับ
ไม่อยากจะไปกิดขวางการทำงานที่จะต้องเร่งรีบแล้วก็ทำไปตามแผนที่ได้ซักซ้อมเอาไว้
หากมีสื่อมวลชนซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีจำนวนมากนะครับไปอยู่ตรงนั้นอาจจะแน่นอน
แม้ว่าเราไม่อยากจะกิดขวางแต่บางทีมันอาจจะไปกิดขวางการทำงานได้
ทุกคนก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือครับ ทีนี้พอย้ายจากหน้าถ้ำไปที่อบตเนี่ย
บัตรสื่อมวลชนที่เราลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรกต้องลงใหม่ทั้งหมดไหม
หรือว่าใช้บัตรเดิมทำงานกันต่อได้ไหมฮะ ยังครับยังไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มีความเข้มงวดเหมือนกันในจุดนี้ก็ทุกคนก็ต้องคล้องบัตรเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยมาลงทะเบียนแน่นอนว่า
ก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่เหมือนกันครับ โอเคครับ
คุณยุธยาคะมีการจัดโซนอย่างไรบ้างเพราะว่ามีทั้งอาสาสมัครมีทั้งผู้ปกครอง
แล้วก็มีสื่อมวลชนเขาจัดโซนแบบไหนคะบริเวณรอบอบต.
บริเวณด้านหน้าเสาทงจะตั้งเต็นต์ ประมาณ หกเต็นท์ด้วยกันนะครับ
สำหรับสื่อมวลชนอยู่ติดกับด้านหน้าเสาทงก็อยู่ติดกับด้านหน้าถนนนะครับ
แล้วก็ถัดออกมาตรงที่ทำการของอบต.
จะเป็นเต็นต์ของเจ้าหน้าที่จิตอาสาเต็นต์ครัวพระราชทาน
มีเต็นต์วิทยาลัยชีวศึกษาเชียงรายที่คือจะมา เป็นจิตอาสาในการช่วยงานตรงนี้นะครับ
แล้วก็ทางฝั่งขวามือของอบตโป่งผาเนี่ยจะเป็น อาคารที่ทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็จะใช้เป็นจุดแถลงข่าวของ ผู้บัญชาการส

ก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมเหมือนกันนะครับ
ในการที่จะบริหารจัดการ ผู้ที่มาช่วยงานทั้งจิตอาสาแล้วก็สื่อมวลชนครับ
ถือว่ามีความพร้อมทั้งเรื่องของห้องน้ำแล้วก็ พื้นที่การทำงาน

ตามข่าวก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองของน้อง
ก็ถูกย้ายออกมาจากบริเวณพื้นที่ตรงนั้นด้วยถูกไหมคะ?
ตรงนี้ผมต้องขอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า
สำหรับบุคคลที่จะอนุญาตให้อยู่เนี่ย
ก็มีหนึ่งหัวหน้าส่วนราชการที่ได้รับอนุญาตจาก
พบเหตุการณ์แล้วก็ข้าราชการติดตามไม่เกินสองคน
สองก็คือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการในการช่วยเหลือนักประดาน้ำ
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการขนอุปกรณ์
แล้วก็สามก็คือทีมรถพยาบาลที่จะเข้ามาสแตนบายในเต็นต์พยาบาล

ส่วนรถกู้ ชีพกู้ภัยก็ อา
ยังให้ออกนอกพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
ก็รวมถึงสื่อมวลชนด้วยก็ขอให้ย้ายออกจากพื้นที่ทั้งหมดเช่นกันนะครับ
มีรถยนต์ภานะต่างรถโมบายแต่ถ้าสดอะไรอย่างนี้
ก็จะให้ย้ายออกหมดแต่ว่ายังไม่ได้กล่าวถึง

แต่ว่าสำหรับที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเต็นต์ญาติ
ที่นี่ไม่มีเป็นญาติก็ไม่แน่ใจว่าญาติยังให้อยู่ด้านบน
หรือว่าอาจไปให้รออยู่ที่จุดไหนหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอแถลงข่าวอีกทีนะครับ
แล้วก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวของเราที่คุณยุธยาไปเปลี่ยนเวรมา

ว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการไปแจ้งอะไรญาติญาติหรือเปล่า

ก็คือเดี๋ยวจะลองสอบถามอีกทีนึงว่า

ก็คาดว่าน่าจะมีจุดที่สำคัญ

หรือว่าจะเป็นที่จุดที่ โรงพยาบาลสนาม

มีหลายจุดที่ คาดว่าญาติญาติเนี่ยน่าจะสามารถ
เห็นลูกหลานได้นะครับ
ครับได้ครับขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีนะครับรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามา
ก็อยู่ในพื้นที่มานะฮะก็น่าจะมีข้อมูล
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมให้ดูในกรุ๊ปไลน์ของ
นักข่าวพยายามถามเข้าไปว่าจะแถลงหรือเปล่ากี่โมง
เจ้าหน้าที่บอกว่ารอผู้บัญชาการเหตุการณ์สั่งการก่อนค่ะ
ยังไม่คอนเฟิร์มว่าแถลงหรือไม่แล้วแถลงกี่โมง
ยังไม่มีการระบุชัดเจนต้องติดตามกันต่อ
แค่มีการจัดสถานที่ไว้เฉยเตรียมความพร้อมไว้เฉย

ก็คือต้องรอท่านนโรงศักดิ์โอสธนากรชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องตอนนี้เอาใจช่วยกันต่อว่า
ตั้งแต่ตอนนี้ไปเนี่ยหวังว่าทั้งวันนี้จะเป็นข่าวดี
ว่าจะนำทั้งสิบสามคนออกมาได้หรือเปล่า